อีกหนึ่งเหตุการณ์ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าคนร้ายที่เข้าไปข่มขืน
ผู้หญิงคนหนึ่งถึงหอพักข่มขืนเสร็จปุ๊บยังไม่หนำใจ
จับเขามัดมือมัดเท้ากระหน่ำกระทืบเขาอีก ทำร้ายร่างกายเขาอีกยังไม่พอ โอ้โห
ขโมยของเข้าไปอีกโอ้โหไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไร
คุณผู้ชมแค่ข่มขืนเขาก็เจ็บช้ำจะแย่อยู่แล้วนะ
โพสต์ภาพของชายคนนี้นะฮะอยู่ในลิฟต์พร้อมกับข้อความระบุว่า
น้องสาวของคนที่รู้จักถูกคนร้ายใช้รถที่มีคอกสีขาวหรือว่า
กระบาดที่มีการต่อเติมกรงเหล็กในการขนของเนี่ยนะฮะไปจอดแล้ว
เหยื่อมัดมือมัดเท้าทำร้ายกระทืบที่หน้ากระทืบหน้าอก
นำภาพของคนร้ายที่ได้จากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ไปโพสต์และ
ตอนนี้รอภาพจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนโรงพักครองหลวง
ส่วนน้องผู้หญิงยังรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เหตุเกิดในหอพักแถวแมนฮัตตันจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้กับตำรวจคือพันธุ์ตำรวจเอก
ฤทธินันปุ้ยพันธวงศ์นะฮะเป็นผู้กำกับการโรงพักครองหลวง
ก็ให้คำตอบบอกว่าคดีที่เป็นข่าวตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
โดยคนร้ายบุกเข้าไปที่หอพักผู้เสียหายมีการข่มขืนทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ด้วย
หลังเกิดเหตุตำรวจก็สอบปากคำผู้เสียหายไปแล้ว
ส่วนผู้ก่อเหตุตำรวจเองได้เบาะแสมาแล้วว่าเป็นคนขับรถวิ่งขึ้นล่องส่งของทางภาคใต้กับตลาดไทย
ตอนนี้ทราบว่าคนร้ายลงไปกบดานในภาคใต้แต่ยังมีญาติขายของอยู่ที่ตลาดไทย
ก็กำลังที่จะรวบรวมหลักฐานนะให้สารออกหมายจับคนร้ายก็คาดว่าน่าจะได้ตัวอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นเหตุที่โอ้โหแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไงจริงนะคุณผู้ชมนะฮะอืม